สวัสดี ครับ สวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่สด

เอาที่สบายใจ
คุณลองปิดเสียงโทรศัพท์นะฮะคุณพระดำนะ
กรุณามีมารยาทในการทำงานบ้างนะครับ

การแบบสมูสฟังแบบเออเบา

ปิดแล้ว ก็ใช่ไงเธอบางทีมันจะต้องสอนตัวเธอเองก่อนเอาข่าวแรกเหมาะกับเธอมาก เมื่อกี้ไม่ได้ปิด เมื่อกี้ไม่ได้ปิดเกือบโดน

ไปเจอมือถือยัดถุงยางซุกชะโครกอยู่
ก่อนวันสอบผู้คุมกรมราชธรรม

รู้ แล้วเขายัดตรงก้นใช่ไหมเธอเห็นไหมล่ะ

ที่สนามสอบมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ
ทางพันธุรกิจเอกนรัฐเสวตนันท์อธิบดีกรมราชทัณฑ์

กรมรัชธรรมนั้นได้จัดสอบข้อเขียน

ที่ใช้เฉพาะตำแหน่งบรรจุ
และแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการ
ในสังกัดกรมรัชธรรมห้าตำแหน่งหนึ่งร้อยหกสิบห้าอัตรา

โดยใช้มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนั้นเป็นสนามสอบนะครับ
แล้วก็เป็นผู้จัดการสอบข้อเขียนทั้งระบบ
มีผู้สมัครทั้งหมดนะฮะ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก คน
โดยมีผู้เข้าสอบ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ราย
หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
โดยมอบหมายให้ทางนายอายุสินทพันธ์

ฝ่ายบริหารเป็นประธานอำนวยการสอบ
เพื่อวัดความรู้ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง

ทั้งนี้ครับปรากฏว่าก่อนเข้าสอบก่อนเข้าห้องสอบประสานกับตำรวจนะฮะ
หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดเพื่อตัดสัญญาณโทรศัพท์ตลอดเวลา
พร้อมให้ตำรวจในพื้นที่เข้าร่วมตรวจตรา
ตรวจสอบในบริเวณห้องน้ำของอาคารนะครับพื้นที่รวมถึงจุดอับต่างๆ
ตรวจสอบทุกตึกนะฮะที่สอบ เบื้องต้นนะครับปรากฏว่าไปพบโทรศัพท์มือถือห้าเครื่องฮะ
ใส่อยู่ในถุงยางอนามัยเอาไว้ในถังพักน้ำชักโครกในห้องน้ำ
ซึ่งอาจจะเป็นความพยายามที่จะทุจริตสอบ
เนี่ยนะครับ อ่า ไป ส่งไลน์กันอย่างนี้ แต่เขาไม่เอา
เหมือนเข้าไปปัสสาวะแล้วก็ไปเปิดดูไง

คือพักเข้าห้องน้ำแล้วเข้าไปเปิดดูโทร
เอาใส่ถุงยางอนามัยแล้วแอบเอาไว้อ่าแล้วพอ
ใครน่าจะแบบมาฉีดก็จะมาพิมพ์พิมพ์พิมพ์

ก็ต้องมีเขาเรียกมือปืนใช่ไหมรีบทำแล้วก็ออกมาบอก

แล้วทางที่เฉลยก็จะรีบส่งมาตามนี้

คือคนที่ทำสมมุติผมผมทำผมทำได้ผมเป็นมือปืน
ผมทำทำ เสร็จปุ๊บ ออกมาขอเข้าห้องน้ำนะครับมา พิมพ์ ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใส่ไว้แล้วก็มาเปิดดูในนี้ รีบ ทำให้เสร็จ แล้วก็ พิมพ์ใส่ ไลน์

นี่คือตัดสัญญาณแล้วก็ไม่รอดก็ยังใช้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ข้างนอก

แล้วอันนี้จะใช้ได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ไปเจอ
นี่คือขนาดเขาให้ใส่เสื้อตัวกางเกงตัวที่เขาเตรียมไว้ให้แล้ว
ตัดสัญญาแล้วอะไรแล้วก็ยังมีวิธีนี้เหลืออยู่อีก

แม่ ต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องมาตรวจห้องน้ำ

น้ำ กินน้ำแล้วก็พบหมอ พักผ่อน

น่าจะมีนวัตกรรมใหม่ใช่ไหมที่ไปทำมาเนี่ย

ที่คุณไปทำผมเห็นคุณถ่ายลงอยู่มันคืออะไร

อันนี้แรงหนักในรอบสามสิบ

เขาเพิ่งประกาศไปวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าเข้าหน้าร้อน

เราลองย้อนกลับไปเมื่อปีเมษาปีที่แล้ว

แล้วก็ความร้อนอุณหภูมิจะสูงขึ้นสูง

เกิดเอลนิโยแล้วก็ไปทำให้น้ำแข็งคั่วโลกละลาย

ทีนี้เขาก็ประกาศแล้วนะคะว่ามีพายุไอ้เนี่ยว่าฤดูร้อนเราเนี่ย
เริ่มต้นจาก ยี่สิบเอ็ด กุมภาตอนนี้ค่ะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเลยนะคะ

ว่าที่ร้อยตีธนสิทธิ์ท่านเป็นรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่า

ปีนี้ฤดูร้อนมาเร็วกว่าที่คาด
ปรากฏการณ์เอลนิโยเนี่ยมันทำให้ฝนน้อยลง
แล้วก็ต่ำกว่าค่าปกติเฉลี่ยรอบสามสิบปีเนี่ยนะ

ภาคเหนือในปริมาณน้ำฝนเมื่อสามสิบปีเนี่ย
จะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิเมตรตอนนี้เหลือพัน
ภาคอีสานน้ำฝนไอ้สามสิบปีเนี่ย
จะมีเฉลี่ยปริมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตร
ปีนี้เหลือพันพันหนึ่งหมดเลย
ภาคกลาง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรก็เหลือ หนึ่งพัน เหมือนกัน
คือลงมาครึ่งลงมาแบบเยอะเกือบเกือบครึ่งนะ
ภาครัฐก็ต้องเตรียมตัวบริหารจัดการน้ำด้วย

ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนี้จะหนักหน่อย
ก็คือจังหวัดศรีสะเกดนครราชสีมาบุรีรำชัยภูมิและสุรินทร์
เป็นเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
มีที่ดินอยู่ไหมจังหวัดที่พูดมาเนี่ยนะฮะทำให้ได้รับผลกระทบจากภัยแรง
เดิมทุกปีอยู่แล้วเนี่ยประกอบกับเป็นพื้นที่หลังเขา
หรือพื้นที่เหงาฝนเออเพิ่งเคยได้ยินนะคะ
แม้ในช่วงฤดูฝนถ้าไม่เกิดพายุฝนหรือว่าเขตร้อน
หรือว่าร่องมรสุมที่รุนแรงเพียงพอเนี่ยเป็น
เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้รับน้ำอยู่แล้วนะฮะ
อาจจะเกิดผลกระทบจากภัยแรงมากที่สุดก็ช่วงเดือนนี้ถึงพฤษภาคมเลย
โอ้โหตอนนี้ก็กำลังปลูกด้วยใช่ไหมกำลังปลูกข้าวดิ

ปริมาณฝนตกเนี่ยนะคะของของปกติมันจะมี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร
การกระจายของน้ำของน้ำฝนไปยังพื้นที่ต่างมันน้อย

ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนไม่เป็น

ตอนนี้นะคะพื้นที่ หก จังหวัดประสบภัยแล้งแน่ๆเนี่ยคือ
อีกแล้วนะคะบุรีรำสุรินศรีสะเกดชัยภูมิขอนแก่นและจังหวัดเลย

นี่คือแม่น้ำนะพี่หนุ่ม นี่คือแม่น้ำนะ อุ้ย
แม่น้ำสามารถแบบว่าลงไปขนาดนี้เลย

แล้วก็บางทีมันก็ซุกตัวอยู่ใต้ดินไง

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณดูนี่คือแม่น้ำนะนี่
โอ้โหไม่มีเหลืออะไรเลยมันไม่เหลือเลยพี่

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพฤษภานี้ถ้าเอลนิโยมันสูงขึ้น
อย่างขนาดนี้ฝนจะมาหรือเปล่าคุณดูเอาสิว่าอากาศกรุงเทพ
เหมือนอึมครึมอึมครึมอากาศอบอะ
ปกติฝนมันจะตกแต่มันยังไม่ตกเลย ภาคอีสานภาคอีสาน
ภาคอีสานก็แรงอยู่แล้วนะครับแต่ภาคกลางก็ไม่นอยนาดกันนะครับ
อุทัยธานีชัยนาฏสุพรรณนครสวรรค์พิศนุโลกแพร่สุโขทัย
พิจิตรกำแพงเพชรพวกนี้นะคะได้รับผลกระทบภัยแล้งแน่นอนนะฮะ
ส่วนในพื้นที่รุ่มแม่น้ำเจ้าพญาสี่เขื่อนหลักเนี่ย
ยังมีปริมาตรน้ำที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
แต่ว่าน้อยกว่าปี หกสิบ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
จะเอาไปทำนาหรือว่าทำอย่างอื่นเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ นี่ไง หนักเลยเหรอพี่
นี่เขาบอกนี่รุนแรง ทั้ง นี่คือทั้งโลกเอ้ยทั้งประเทศเลย
หมายถึงว่าเราก็เป็นคอมเมนต์ก็เป็นในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นหมด

เพราะว่า น้ำจืดมันหมดฮะ ก็นี่แต่ครั้งที่แล้วว่าเป็นใช่ไหมแ ต่ ไม่มีพี่ มันไม่มีแล้วจะไปเอาฝนที่ไหนฝนเทียมไงในที่สุดแล้วมัน ก็ต้องใช้วิธี เดิม เนาะอ้าวแน่นอน มันเคยเป็นอยู่ทีนะแต่หลายปีแล้ว เนาะ นี่ทำไง ไม่มีทางแก้เพราะเอลนิโย มันแก้ไม่ ได้ มันก็ไม่พอหรอก เพราะมันต้องเติมน้ำในเขื่อน
ก็ต้องดูกันไปติดตามอย่างใกล้ชิดจะทำนาไอ้พวกเนี้ยเกษตรกรทุกคนจะต้องติดติดตามอย่างใกล้ชิดนะคุณไม่มีน้ำนะ
เพราะฉะนั้นคุณลงทุนไปก็อาจจะสิ้นเนื้อประดาตัวได้นะฮะ

เอาอะไรฮะ วันนี้ซิงเกิลใหม่เธอได้ฟัง

นี่เป็นซิงเกิลที่แปดแล้วเกือบเต็มอัลบั้มแล้ว
ถ้าครบสิบเพลงก็เต็มอัลบั้มได้แล้วนะ

อาจจะมีแบบตู่โชว์หรือเปล่า
แบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์แต่นี่แบบบิ๊กตู่โชว์

อ๋อเหรอฮะ แล้วใครแต่งทำนอง มีคนแต่ง

คือรายงานความเคลื่อนไหวนะฮะ
หลังจากที่มีการเปิดเพลงวันใหม่

เป็นซิงเกิลอันดับที่แปด

หรือคอสชเนี่ยถูกเปิดขึ้น
ในงานเปิดงานสัมมนาแห่งหนึ่ง

ตู่หรือนายกตู่กล่าวตอนหนึ่งว่า
หากคนไทยทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง
อย่างเต็มที่อนาคตของเรา
และประเทศของเราย่อมมีความ

ผ่านที่สำคัญโครงสร้างการ

เทคโนโลยีบางอย่างกำลังทำให้
ธุรกิจประเภทบางประเภท

หากหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเป็นโอกาส
ทำให้ธุรกิจใหม่เกิดขึ้นมามากมาย
แน่นอนว่าเราจะต้องเดินหน้า
ไปสู่การปฏิรูปสร้างความเข้มแข็งด้วยกัน

ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคนได้ทำหน้าที่
ที่ภูมิใจ แผ่นดินนี้ บ้านเรานี้บ้านเรา นี้ต้องรักชาติต้องรักษากันเอา โอ้โห

ซิงเกอร์ที่แปดนายกเขาบอกว่ายังไงรู้ไหม

ที่เหล่านี้จะต้องเสียภาษีให้ครบถ้วน
ส่วนมือทางด้านซ้ายคือเกษตรกรชาวนา

ประเทศเราจะเดินไปข้างใดข้างหนึ่งไม่ได้
ประเทศไทยต้องมีมือทั้งสองข้าง
เมื่อใดก็ตามที่มือซ้ายอ่อนแรง
ก็ต้องให้มือขวาช่วยพยุง
ส่วนตัวเชื่อว่าทุกคนต้องการความเชื่อมั่น
ตราบใดที่รัฐบาลทำงานอยู่
ก็จะสารต่อสิ่งเหล่านี้ต่อไป
ขออย่าให้ใครมาบิดเบือนเรื่องเหล่านี้

คือรอยยิ้มของคนไทย

ไม่รู้จะมีการช่วยพิจารณาหรือไม่
นะฮะแต่อยากให้คิดถึงรอยยิ้มของคนไทยทุก
คมแหม่ส่วนรอยยิ้มของตัวเอง

ยิ้มด้วยความเต็มใจ ซิมโฟนี

รัฐบาลต่อไปสามารถดำเนินการต่อไปได้เลย
เพราะรัฐบาลนี้ได้วางไว้
ทั้งกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติ

แต่คิดว่าจะทำให้ดีกว่าเดิม

ขออภัยที่วันนี้พูดไม่ค่อยคล่อง
เพราะมีอาการเจ็บตาอยู่

เจ็บตาทำไมพูดไม่คล่องต้องเจ็บคอ

เลยพูดไม่คล่อง พูดไม่คล่อง

นายกจะต้องหาที่ดีเบตที่มันสร้างสรรค์แม่วันนี้
เจ็บคอเจ็บตากันใหญ่นะฮะเอาละ

แฮชแท็กว่านายกเป็นคนตลก
ช่วงหน้าเป็นเรื่องการเมืองมากเลยอันนี้
สาววัยยี่สิบสองเขาโพสต์ถามว่ามีอะไรกับผู้ชายสิบเจ็ดคน

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเยอะไหมเยอะไปไหม เยอะไปไหม
อายุยี่สิบสองตั้งกระทู้เจ็บปวดมากเลยเธอ

อายุยี่สิบสองตั้งกระทู้ถามว่ามีอะไรกับผู้ชายมาสิบเจ็ดคน

แต่มีอะไรกับผู้ชายมาสิบเจ็ดคน

คือกรณีผู้ใช้พันทิพย์รายหนึ่งเนี่ยเขาตั้งกระทู้เลยว่า
อายุนางเนี่ยเพิ่งยี่สิบสองปี ถามว่าสมรภูมิรบของนางไม่ธรรมดา
มีค่าศึกมาแล้วสิบเจ็ดคนอุ้ยเธออุ้ยทำไม
ก็ตกใจไง โหหนุ่มรุ่นอย่างเธอเนี่ยร้อยเจ็ดเนี่ยมันไม่น่าจะตกใจมากกว่านี้แล้ว ตบปาก
ถือว่าเยอะเกินไปไหมคะช่วยตอบหน่อยฮะทางไลน์
เนื้อหาเขาระบุว่านางคงหลวยนะอายุยี่สิบสองนางมีแฟนสิบเจ็ดคนเนี่ย
เคยมีเคยมีอะไรกับผู้ชายสิบเจ็ดคนแต่คนที่นับเป็นแฟนของนางจริงนางมีแค่หกคนค่ะ
นอกนั้น อีกสิบเอ็ดล่ะนอกนั้นพราก อารมณ์ชั่ววูบ ใช้คำว่าแค่
สิบเอ็ดคนพลาดมาสิบเอ็ดคนเท่ากับทีมเท่ากับทีมฟุตบอลเลยนะ
เดี๋ยวนางบอกพลาดมีอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็มีการโดนแบบไม่เต็มใจ
นางว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นนางงงนางงงนางเซโรงัง
นางก็เลยอยากจะถามว่ามันดูเป็นผู้หญิงไม่ดีไปไหมคะ
จะมีผู้ชายคนไหนรับได้บ้างไหมคะตอนนี้นางเครียด
หนูลงกระทู้หนูยังเครียดอีกเหรอคะลูกในเวลาต่อมาเนี่ย
ผู้มาแสดงนางคงเครียดเนาะนางต้องไประบายเนาะ อืม ใช่สิ

แล้วเป็นตัวจริงแค่หกอีกสิบเอ็ดพลาด
พลาด สิบเอ็ดพลาดอีกสองโดนลวงนางว่าอย่างนั้นเนาะ ทีมฟุตบอล
แล้วก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นในกระทู้ดังกล่าว
ซึ่งกระทู้ณตอนนี้นะฮะก่อนที่เราเข้ารายการเมื่อกี้ทีมงานเช็ค
ลบไปหมดแล้วเนาะโดนลบไปแล้ว
คุณเชื่อไหมเพราะว่าคนเข้าไปสนใจเรื่องนี้กันมากเหลือเกิน
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้มีคนตั้งข้อสังเกตว่า

แต่บางส่วนก็ถกว่าเฮ้ย มันเป็นเรื่องปกติ
ไม่หรอกผมว่าอันนี้มันเป็นกระทู้ล่อเป้าอะ

เด็กอยู่ยี่สิบสองเธอ โอ้ย
ของคุณเท่าไหร่อายุของคุณนี่สิบสี่คุณได้ไปกี่คน
เธอรู้จักองคุลีมานไหม เออถ้าร้อยอย่างนั้นฉันก็พอกัน คุณน่ะเหรอ คุณน่ะเหรอ โอ้โห

คุณนี่มัน หยาบช้า
เนาะมันก็มันก็มีเอ่อ

ตอบไม่ถูกเลย ทำไมอะ โอ้โหคุลิมานเลยนะ
ฉันชอบดูไงว่ามันเป็นธรรมะสอนใจไงเธอเธอต้องดูบ้างนะองคุลิมา
เขาบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้มันก็มีกระทู้มีคอมเมนต์เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันว่า
อย่าเอาคุณค่าตัวเองไปยึดติดกับอะไรแบบนั้นแต่ก็อย่าหลอกผู้ชายคนใหม่อีกล่ะ
ถ้าเขารับไม่ได้ก็คือไม่ได้แต่หาคนที่รับเราได้
ทั้งหมดสิบเจ็ดแฟน ทั้งหมดสิบเจ็ด แฟนหกไม่เต็มใจสองพลาด สิบเจ็ดคน
เก้านั่นไงเขาบวกลบคูณหารให้เสร็จ สมการนะเขาเรียกว่าพลาดเหรอครับตอบ
แล้วก็ยังมีคอมเมนต์อีกว่าอ่านดูแฟนหกคนไม่เต็มใจสองที่เหลืออีกเก้า
คือคนยินยอมพร้อมใจคนละกี่ทีเนี่ยวงเล็บยังไม่รู้นะครับ
แบบนี้ต้องบอกว่าใจง่ายหรือเปล่าและง่ายมากนั่นแหละครับเอาละที่ผ่านมาให้ถือเป็นประสบการณ์
เอากามเอาแล้วก็ปัจจุบันยังมีอีกเหรอเกิดอยากขึ้นมาก็ยับยั้งช่ำใจนะหนุ่มฟังนะ
ยับยั้งชั่งใจบ้างนึกออกไหมเพราะที่เคยทำมาเนี่ยใครอยากได้เป็นแฟนเขาก็คิดหนักแหละครับ
ปรับปรุงตัวด่วนนะอดีตเปลี่ยนไม่ได้อนาคตเปลี่ยนได้เนาะไม่หนักนะไม่เห็นเป็นไรเลย
จะผ่านมากี่คนไม่ใช่สาระสำคัญ คุณจะมีกี่คนก็ได้ครับผมแต่ให้ครบทีละคน
อันนี้ฉันเห็นด้วย อันนี้ฉันเห็นด้วยผ่านมากี่คนก็ช่างมันเถอะแต่ให้ครบทีละคน happy แล้ว อายุยี่สิบสอง
คนเนี่ยช่างมันพี่วินาทีนี้เขาบอกอย่าไปคบกับคนที่มีเจ้าของแล้วก็แล้วกัน
ว่าโอเคไหมถ้าแฟนพ่อแม่ผู้มีอุปการะบอกไม่เยอะ
ผู้มีอุปการะ ผู้ปกครองหรือลูกของคุณเนี่ย ก็แล้วไป บอกไม่เยอะ บอกไม่เยอะก็แล้วไป
อันนี้เรื่องจริงๆบางทีอาจจะมันก็เก่งนะ
สิบเจ็ดคนผ่านมามันไม่ท้องนี่ก็เก่งแล้วนะ อายุยี่สิบสอง
เออมันไม่ท้องก็บุญแล้วเนี่ย ไม่มีเวลาท้องแล้วแกมัน

มันแบบสิบเจ็ดคนเหนื่อยอะ

เจ็ดคนอย่างเงี้ย ดาราตั้งหลายคนที่คุยกับผู้ชายทีละหลาย
เอาเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก จริงอัดก็จริงไหมล่ะ

เขาถามหาคุณอยู่นะคุณแพทย์เนี่ยก็ถามผมนะ

แพทย์ไอ้บ้าไปตามหาฉันก็เดินมาหาที่ไทยรัฐสิ
นี่จากตอนเช้ารอเลยรอเย็นเลย

หนุ่มเลวแล้วข่าวเธอนู่นไปอ่านทำไมเธอชั่วอย่างเงี้ย

เขาจ้างเธอมานั่งบอกพักก่อนพักก่อนกับเวลาหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันมีงานวันสยาม
ถ้าพิธีกรคุณภาพมีปัญญาทำแค่นี้

ดำมาเอาข่าวผู้หญิงมีทั้งสิบเจ็ดคน

ก็ไม่เครียดมีสองหน้าที่สองอย่างพักก่อนจะหมดเวลาแล้ว
นักโบราณคดีจีนเขาบอกตอนนี้เขาเจอยาอายุวัฒนะเพื่อชีวิตอมตะตามตำนานแล้วนะ นี่

สำนักข่าวซินหัวเนี่ยเขามีการรายงานนะว่ารักมานักคณิอ่า
คณะนักโบราณคดีที่มณฑลเหอหนานเนี่ยของจีนทางตอนกลางเนี่ยนะครับ
เขาเปิดเผยบอกว่าของเหลวที่พบอยู่ในหม้อสำลิด
ซึ่งขุดค้นได้จากสุสานยุคราชวงศ์ฮั่นตะวันตก
ประมาณสองร้อยสองปีก่อน
ก่อนคิดจะสักกระหลาดนะ

เขาบอกว่าเป็นยาอายุวัฒนะตามบันทึกโบราณรัฐธิเต่านะคุณผู้ชม
นี่นะฮะ โดยมีการระบุนะครับ นี่นะ แล้ว
บอกว่าของเหลวราวสามลิตรครึ่ง

ขุดได้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมานะครับ
โดยนักโดยคณะนักโบราณคดีเนี่ยได้มีการสันนิษฐานเบื้องต้นนะครับว่าของเหลวดังกล่าวนั้นเป็นสุรา
เพราะว่ากลิ่นนั้นส่งออกมานะครับกลิ่นคล้ายกับแอลกอฮอล์ครับ
แต่อย่างไรก็ดีนะครับจากผลการวิจัยของห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้นะครับว่า
ของเหลวนั้นมีส่วนประกอบหลักเป็นโพแทสเซียมไนเตรตและสารส้ม
ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักของยาอายุวัฒนะที่เขียนเอาไว้ในบันทึกโบราณของลัทธิเต๋า
เออ นับเป็นครั้งแรกนะของการค้นพบยาอายุทนะเพื่อชีวิตอมตะตามตำนานเล่าขานในจีนนะครับ
โดยของเหลวดังกล่าวนั้นมีคุณค่าความสำคัญต่อการศึกษาความคิดของชาวจีนโบราณ
ที่เกี่ยวกับความพยายามเป็นอมตะรวมถึงวิวัฒนาการของอรยธรรมจีนโบราณด้วย
ก็ใช่ไงก็มีช่วงถ้าสมมุติใครอ่านประวัติศาสตร์ก็คือฉินซีฮ่องเต้ถ้าสมมุติไปเนี่ยรั่วยาง
หาตามหาอยู่ จินซีฮ่องเต้ เขาตามหาเขาตามหา
ทั้งนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกมีการขุดพบหม้อดินเผาทาสีเครื่องหยก
แล้วก็วัตถุสำลิดจำนวนมากจากสู่สารโบราณแห่งดังกล่าว
ซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว่า สองร้อยสิบ ตารางเมตร
ส่วนซากศพของผู้ครอบครองสุสานถูกรักษาเก็บเอาไว้อย่างดี
ก็เขาบอกมีสุสานอย่างนี้พี่หนุ่มเท่ากับกรุงเทพทั้งกรุงเทพ
ยิงยิงยิงดาวเทียมลงมา

สุสานจิตซีที่ขุดเนี่ยยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะ

พวกไอ้ทหารพวกอะไรอย่างนี้มันจะถูกทำลายหมดเลย
แต่อันนี้คือที่ตักจากข้อมูลของข่าวที่ส่งมาคือสองร้อยสิบตารางเมตร
ใหญ่ขนาดไหน เล็กนิดเดียวใช่ไหม เล็ก สองร้อยสิบ
ตารางเมตรได้ใหญ่ แต่เขาเจอไอ้ยานี้เลย
แต่เขาเขียนสองร้อยสิบตารางเมตรหรือสองร้อยสิบตารางกิโลเมตรกันแน่

เราเคยไปดู แต่แต่ถ้าถ้าถ้าแค่นี้ก็ สองร้อยสิบนะ
พื้นที่เขาไม่ยอมพี่หนุ่มเขายังไม่ยอมขุดหนูไปดูของจริงมาแล้วที่รั่วหยาง
คือมันใหญ่มากพี่หนุ่มคือเขาบอกมันใหญ่พอกับกรุงเทพมหานครเลยล่ะ
แต่วันนี้ขุดออกมาปุ๊บด้วยความที่มันอยู่ใต้ดิน
ไม่รู้เมื่อก่อนเขารักษากันยังไงอย่างไอ้พวกทหารจินซีอะไรอย่างนี้

แต่เวลาออกมาเจออากาศหนึ่งนาทีปุ๊บมันสลายหมดเลย
บอกว่าเขาเลี้ยงด้วยประหลอดให้เป็นศูนยากาศ เออทุกอย่างเป็นประหลอด
แล้วก็เกิดศูนยากาศแต่พอเจออากาศก็ย่อย
แต่ถ้าเกิดว่าสองร้อยสิบตารางเมตรก็ประมาณนี้แหละ
เห็นแบบว่า แต่มันอาจจะกว้างออกไปกว่านั้นอีก
พี่ไปแบบว่าเขาบอกว่ามันสุดลูกหูลูกตา

อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลายิงดาวเทียมมาเขาบอกเวลา
มันอยู่ใต้ใต้เมืองด้วยใช่ไหมใต้ เมืองไปอีก

ขุดไม่มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว

แต่เวลายิงดาวเทียมไปมันเห็นหมดเลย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

คือสรุปแล้วช็อตนี้ภาพออกไปมากกว่างานทั้งงาน
ใช่แล้วคนถ่ายก็ไวเนอะ
ช็อตนี้ช็อตเดียวเนี่ยคนพูดถึงมากกว่างานทั้งงานอีกจ

ยาย่าไม่รู้ตัวว่านางจะมา
เลย แล้วเสร็จแล้วเสร็จจากนี้งานก็ต้องไปสุพรรณหงษ์

คืองานฟุตบอลก็ต้องขอบคุณแฟนทุกคนนะคะ

ก็เต้นสู้ตายจริงแล้วก็ถือว่าเป็นการทำงาน

นี่ดูแต้วดูแต้วเต้นเต้นเก่งแต้ว

คือณเดชน์เขาจะควงสี่สาวนี่คือเบอร์

แป๊บเดียวแล้วแบบจับภาพมาได้

ยาย่าเขิน

ผมได้เจออย่างนี้อีกสักคนนึงนึกออกไหม

คิดสดมันมาเอง
ไม่ได้ฟิกด้วยแต่อาจจะด้วยภาพหรือมุมกล้องเนี่ย
ที่ทำให้ดูเหมือนว่าเป็นการหอมแก้มแต่ไม่ใช่จริง

ก็แก้มก็โดนจริงนั่นแหละก็ไม่ได้โดนแก้ม
ไม่ได้โดนผมจำได้ว่าหลังจากลงเวทีเขาก็บอกว่าเขาก็ตกใจเลย

เพื่อนนักแสดงเขาก็ไม่มีอะไรแซวกัน

อยากดูมากนางคงจะเต็มเหนียว
แล้วก็มีละครที่เขาจะเล่นกับแมทด้วยถูกต้องไหมฮะ
ลิขิตรักข้ามดวงดาวเนี่ย
ก็คิดว่าเมษายนน่าจะได้ดูกันแล้วล่ะ
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งแต่ของก๊อฟเออของอ๊อฟ

เล่นกับใครแต้วอ๋อณเดชน์กับแต้ว
ไม่แน่ใจหรือหมากไม่รู้เหมือนกัน
ณเดชน์มั้ง ยังไงต่อ ณเดชน์
เดี๋ยวขอแก้ขอแก้ข่าวเรื่องพื้นที่เหงาฝนก่อนนะครับ
ผู้รู้บอกว่าเรียกพื้นที่เงาฝน
ซึ่งจะอยู่ที่อีสานนะ
คือบางทีต้องบางทีแบบข้อมูลมาเป็นแบบนี้จริงๆเราก็อ่านตามนี้ ก็แก้ก็แก้

แล้วก็สามีคือคุณจินพาไปส่งโรงพยาบาล

แต่เขาก็อยู่เคียงคู่เคียงข้างคอยดูแลนะฮะ
สาเหตุที่คุณหนิงเขาเป็นนี่ก็เพราะว่าเพราะว่า

ทำให้วูบหมดสติที่บ้านพักย่านเกษตรนวมิน

แต่แรงกระแทกทำให้กล้ามคอและไหล่ขวาอักเสบ
ทีนี้ก็มีคนเข้าไปโอ้โหตกใจกันนะเพื่อนนะฮะ
คุณเป้ยปานวาดเนี่ยตัวก็ไปแล้วก็โพสต์ไปด้วยว่า
สู้นะพี่เป้ยเป็นกำลังใจให้นะคะ
ส่วนคุณตองก็เพื่อนซีอีกคนนึงนะคะ
ก็โพสต์ภาพขณะเขาเยี่ยมหนิงปณิตาแล้วก็บอกว่า
หายไวเด้อพักงานชั่วคราวนะ
เธอประงาบประงาบยังจะบอกว่าทำบทไม่เสร็จอีก

โอ้โหอย่างนี้เลยดูน่ากลัวนะคุณจิน

ต้องมาแชร์ข่าวก็ไปซะก่อน

เฉพาะคุณอ้ำพัชราภานะฮะตอนนี้อยู่ที่มาเกาะ
ก็ส่งมาในเม้นต์ของคุณตองว่า
ดูแลก่อนนะเดี๋ยวจะกลับไปแทนเอง
นี่เพื่อนรักเพื่อนรักกันนะคะ
ฉันอยากอ่านข่าวเอสุภาชัยไปกับอ้ำไงเธอ

แต่ครั้งนี้มันดันมีปัญหา
เมื่อผู้จัดการคนดังอย่างเอสุปชัยก็ไปมีดาเอ

เวลานางไปไหนมาไหนนางจะต้องมีช่างกล้องหนึ่งคน
แล้วก็มีช่างหน้าช่างผมอีกหนึ่งคน

แต่ยังไม่ทันจะเข้าประเทศโดนกักตัว

นางบอกอุ๊ยนางตกใจอู้รุ่นเอไม่มีอะไรตกใจแล้วเอ

พร้อมกับเรียกเข้าห้องเย็นสอบสวนอย่างละเอียดยิบ
เนาะเอและน้องจะไปขายตัว
เขาคิดอย่างนั้นเหรอ ก็ไม่ ปีดาเหรอปีดา

นางคงแต่งตัวอะไรบ้าบ่อเธอเนาะ
เขาบอกว่าแนนน้องสาวของหิงปณิตาก็ได้โพสต์คลิปดังกล่าวนะฮะ
หลังจากที่เอแล้วก็น้องเนี่ยได้เดินออกมาจากห้องสอบสวน
โดนจับเขาบอกว่าพี่เอมาขายตัว
ดูดู

เขาก็ถามว่าคุณมากี่วัน

ปาเงิน Celebrity in Thailand ฉันเป็นเซเลบริตี้ เออเอาอินสตาแกรม

เนี่ยค่ะเขาเลยปล่อยใจสั่นหมดเลยอะ
ครั้งแรกของพี่ นี่คือสวยมากใช่ไหม เขาเลย เขาบอกใช่ป่าวว่าสวยมากเลย ใช่ ก็ก็ยังดีนะคะ เขาบอกว่าเออเขาเป็นสงสัยว่าเรามาขายตัว
ดาหน้าเหมือนกะมากกว่าพี่ อ๋อพี่ดาแต่งหน้าด้วยเหรอ?
ฉันว่าเขาจะจับกระเทยข้างนางหนองนางไง
เธอก็เป็นกระเทยเดี๋ยวนี้ฮ่องกงมันตรวจจริงถ้ากระเทยแต่งหญิงอะ
ไม่คือเขาถามหรือเปล่าว่าอยู่เป็นคงมันยองหรือเปล่า

เอเขาบอกอย่าไปพูดอย่างนั้นนะนางเป็นคนสวยนางบอกอย่างนี้นางบอกเป็นคนสวย
แต่นางออกมานี่น่าเปี่ยมสุขมากนะว่าถูกจับ
เภานี่ก็เจ้าอะไรเจ้าพ่ออะไรนะ เจ้าพ่อแบงก์กาโม่นะอุตภเปาเหมือนกัน สัตหีบ เออเจ้าพ่อเจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อกาโม่อยู่ที่อุตภเปา กาโม่นะกาโม่

เอาปิดปิด หน้าที่คุณที่เขาจ้างมาเป็นพิธีกรเชิญ
นิชคุณดีใจโผล่ช่องสามรับบอกอยากเล่นละครอีก

นิชคุณตอนนี้นะคะไปเป็นแขกรับเชิญ
เป็นดารารับเชิญให้หมอยาธาตุฉลง
แต่มารับเชิญเป็นบทหมอเกาหลี
มาเป็นแขกรับเชิญในนครทองเอกหมอยาท่าฉลงนะคะ
ข่าวก็ไปถามว่าทำไมถึงมาเป็นได้อะเป็นไงบ้างนะฮะ
นิชคุณก็บอกว่าดีใจครับที่ได้กลับมาทำงานเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง

ก็มีมาริโอมีแพทย์มีมากกี้ด้วย
เรารู้จักกันก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาทำงานร่วมกันอีกครั้ง
แล้วทำงานเมืองไทยเป็นไงบ้างยากเปล่า
ต่างจากที่เกาหลียังไงโอ้โหเหมือนเกาหลีมากกว่าไทยอีกเนอะ
ยากกว่าหรือเปล่าผมว่ามันอยู่ที่บทและความพร้อมมากกว่า
ผมเองก็เตรียมพร้อมมาเต็มที่เหมือนกัน
ได้แสดงเป็นคนเกาหลีลองไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง

ยังไม่ทราบเลยครับขอดูตารางอีกทีถ้ามีโอกาสก็สนใจครับ
สนใจตลอดเวลาแต่มันก็มีหลายๆอย่าง
ไม่ใช่แค่ตารางของผมจะได้แล้วก็จะได้แสดง
มันต้องมีบทที่ดีมีองค์ประกอบอะไรอีกหลายอย่าง

เห็นเขาบอกว่ามีบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

แต่ที่จริงต้องรายงานไปให้กับทางเกาหลีรู้อยู่แล้วนะฮะ
เขาต้องดูแลเรื่องภาพลักษณ์ต่างอะไรของเราไหม
เวลามารับงานเขาบอกใช่ครับต้องดูหลายอย่างมาก

ต้องดูด้วยว่าบทเข้ากับเราแล้วก็เข้ากับภาพลักษณ์ของเราหรือเปล่า

ก็รออยู่ว่าได้มีโอกาสมาทำงานเมืองไทยเมื่อไหร่
ก็เพิ่งเล่นไอ้นี่นี่น้องพี่ที่รักนะที่ยายาได้

ก็วันนั้นที่คุยกับเขาอันนี้คุยกับเขาส่วนตัว

คือตั้งแต่สิบกว่าปี

จริงน้องสาวอะไรคือไม่ได้รู้จักใช้ชีวิตครอบครัว

เขาบอกเขาอยากจะรับมางานในกรุงเทพบ้างแล้วล่ะ

พ่อนิชคุณเนี่ยคือไม่ได้จะเจอได้ทุกวันนะ

แล้วก็จะหายไปทีสองสามเดือน

แล้วก็จะเอาแบบว่า ใช่ ควรจะบวชอยู่ตอนนี้

แล้วก็เขาก็จะไปรักษาคนด้วยแบบว่าแพทย์ทางเลือก
แต่ก็ไม่มีทางรู้นะว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหนลูก
ลูกเมียก็จะไม่รู้คือทำใจไปเลยว่า
เขาอุทิศตัวไว้รักษาคนเลย
เพราะฉะนั้นคุณก็เลยคิดว่า

หรือพ่อจะไปช่วยคนอยู่ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยแม่ไปอยู่กับน้อง

ไม่คุณจับตรงนี้เป็นเม็ดอะไรไม่รู้เนี่ย

ทีนึงอะนึกออกป่ะความอดทนฉันก็

ไฮโซแพทริกหม่อมหลวงสุรศักดิ์สนิเดชพนุพันธ์เนี่ย

แล้วก็เอาดอกไม้เนี่ยไปเซอร์ไพรส์ถึงสองช่อนะฮะ
ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ถามว่าทำไมถึงให้สองช่อ
เขาบอกว่าไฮโซแพทริกบอกว่าจะไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่นะจริงๆแล้วเนี่ย
แต่พอเจอลูกอ้อนเข้าไปก็เลยตอบนะบอกว่าครอบครอบ
ครัวเนี่ยอันหนึ่งวันเกิดอันหนึ่งจบป่ะ

แก้มแทบปริเนี่ย ครอบครัวหนึ่งคืออะไร?
สองอันชื่นใจหน่อย Anniversary อันหนึ่งมันเกิดอันหนึ่งโอเคปะ จบปะ

ให้แม่ช่อหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ anniversary คือครบรอบ

Anniversary คือครบรอบอะไรอะ

วันเกิดช่อหนึ่ง anniversary คบกันละมั้ง

หนูขอบคุณแล้วก็ซึ้งมากจริงในทุกวันที่ผ่านมานะ

เธอเป็นนักข่าวที่อ่านข่าวได้ปลอมอะ

ไม่เห็นเลยมันฝังในอยู่

คล้ายสิวที่ยังไม่ประทุอย่าพูดอะไรเลย

ก็ลองไปเช็คสิ ฮะ แล้วหน้าคุณที่เป็นเม็ดตรงนี้อะไร

อ้าวหมดเวลาแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันไหม
พรุ่งนี้คุณหยุดนะว่าฉันสบายใจในการทำงานเหลือเกิน
ความอดทนฉันต่ำเดี๋ยวนี้ ไปแล้วฮะกลับมา ตบปาก สวัสดีครับ